ท่านผู้ชมครับเมื่อตีสามคืนที่ผ่านมานะครับ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ พื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ก็เป็นอุบัติเหตุรถยนต์ไปชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างนะฮะ
แล้วก็ไปตกลงที่ร่องกลางถนนมิตรภาพนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพบ้านนาทองคำตำบลหนองไผ่
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับในท้องที่ของสพนสูง
พอได้รับแจ้งตำรวจก็ไปกับชุดกู้ภัยนะครับ
มีอาสากู้ภัยอุดรสว่างเมตตาธรรมเมธาธรรมแล้วก็อาสากู้ภัยทางหลวงกู้ชีพอบตหนองไผ่
ไม่เจอเจ้าของรถแล้วก็คนเจ็บนะ
ก็มีการเปิดสัญญาณไฟวางกลวยจุดเกิดเหตุเอาไว้ส่วนเสาไฟส่องสว่างหักล้มไปหนึ่งต้น
ตำรวจก็เก็บหลักฐานต่างนะครับแล้วข้ามถนนไปยืนบันทึกภาพที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ
ขณะที่ร้อยตำรวจโทแทนนุ่มเจริญร้อยเวรสพนสูงกำลังบันทึกภาพ
ดาบตำรวจเชษฐากับอาสากู้ภัยอีกสองคนก็มายืนอยู่จุดนั้นด้วยนะครับ
อยู่ดีมีรถกระบะครับลักษณะมีตู้บรรทุกสินค้าอยู่ด้านหลัง
ขับมาด้วยความเร็วสูงมาจากเส้นจังหวัดขอนแก่นมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองอุดรธานี
พุ่งมาเฉียวอาสากู้ภัยทางหลวงกับตำรวจกระเด็นไปคนละทิศคนละทางเลย
นี่ฮะ ทำให้ดาบตำรวจเชษฐาบัวจานกระดูกต้นขาขวาหัก
อาสากู้ภัยอีกสองคนนะครับนายอัธพลนามพรมขาหัก
นายวรพันธ์คำภูแสนได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกาย
อาสากู้ภัยอุดรสว่างเมธาธรรมที่ไประงับเหตุแรก ต้องพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ทุกคนอาการปลอดภัยแล้วโชคดีที่แค่เฉียว แต่ขนาดเฉียวยังขาหัก
ส่วนรถกระบะที่ก่อเหตุนะครับ ไม่จอดนะครับขับหนีไปเลย
ตำรวจวิทยุสกัดจับแล้วแต่ปรากฏว่าตามไม่ทันครับหายไปคาดว่าจะขับออกนอกพื้นที่ไปแล้วนะครับ
สพนสูงก็บอกนะคะว่าที่เกิดเหตุเป็นทางตรงรถใช้
ความเร็วสูงพอสมควรค่ะแม้เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครจะ
เปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินก็ไม่สามารถชะลอความเร็วแล้วก็
บออกจากจุดเกิดเหตุได้ทันเป็นลักษณะของการเฉียวไม่
ได้ชนแบบจังนะคะตอนนี้มอบหมายให้ชุดสืบสวนติด
ตามการหลบหนีของรถคันนี้เบื้องต้นตอนนี้นี่ค่ะได้
ภาพนี้ภาพจากกล้องวงจรปิด แต่ อ๋อบรรทุกสินค้านี่
ภาพมันยังไม่ชัดมากครับไม่เห็นป้ายทะเบียนนะคะเห็น
ภาพแค่นี้เป็นภาพขับมาค่อนข้างเร็ว หนีเลยค่ะ เอออ่าหนีไปเลยฮะ